พาคุณผู้ชมไปที่ชลบุรีกันต่อเลยค่ะมีแก๊งคนร้ายไปลักลอบตัดสายไฟ
คือลักสายไฟอะค่ะแล้วก็เอาไปขายที่ร้านขายของเก่านะคะ
ตำรวจสพนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีรวบแก๊งคนร้ายแก๊งนี้ได้นะคะ
ซึ่งมูลค่าความเสียหายในการตัดสายไฟแล้วเอาไปขายเนี่ยนับล้านบาทเลยค่ะ
ตำรวจสภนาจอมเทียน ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี แถลงข่าว
จับกลุ่มนายเดชศักดิ์การบรรจงและเยาวชนชายอีกหนึ่งคนนะคะ
ของกลางมีเครื่องมือช่างหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
ครีมตัดสายไฟหกชิ้นปืนปลอมหนึ่งกระบอกและมีเครื่องกระสุนด้วยนะคะ
ทั้งขนาดจุดสามแปดลูกซองจุดสองสองและมีสายไฟความยาวรวมกันกว่าสามกิโลเมตร
รถเก๋งมิซูบิชิสีแดงเลือดหมูทะเบียนกไก่จจานเจ็ดหนึ่งสามสี่ปราจีนบุรี
เป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยถูกจับได้ที่บริเวณป่าติดกับโรงละครอลังการพัทยาหมู่สองตำบลนาจอมเทียน
โดยมีนายสมิติเจียนภัยทูลตัวแทนโรงละครอลังการพัทยาเข้าชี้ตัวนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่สามารถจับคนร้ายได้
คือคนร้ายสองคนนี้เขาเข้าไปลักสายไฟและเครื่องมือช่างชนิดต่างหลายครั้ง
รวมมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่ง ล้านบาท
พันธุ์ตำรวจเอกโสลดเอี่ยมสะอาด
ผู้กำกับการสพนาจอมเทียนบอกว่าแก๊งนี้มีประมาณ สี่ถึงห้า คนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจับได้สองก่อนที่จับได้มีของกลางหลายอย่างอย่างที่เล่าไปนะคะ
สำหรับสายไฟที่ลักลอบตัดเนี่ยก็เอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า
ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
เงินที่ได้แต่ละครั้งก็นำไปแบ่งกัน
จะเหลือคนละประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หลังจากได้ส่วนแบ่งก็นำไปเที่ยวค่ะไปซื้อยาบ้ามาเสพค่ะ
ส่วนคนร้ายที่เหลือเนี่ยตำรวจบอกว่าจะเร่งขยายผลติดตามมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ